ติดตามความคืบหน้าจากเหตุโหดอีกเหตุหนึ่งนะฮะ

โอ้โหคนเราจะทำร้ายอีกคนได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ

แล้วก็เอาไม้ท่อนใหญ่ทุบไปที่ใบหน้าและศีรษะนะครับ
เรานำเสนอเหตุนี้ไปเมื่อวานนะครับ
คือความคืบหน้าคดีที่ตำรวจสนมักกษัน
ได้ขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเป็นผู้ชายนะครับ
ร่วมกับแฟนสาวซึ่งแฟนสาวก็อายุยังน้อยอยู่เลยสิบห้า
แล้วก็เพื่อนชายอีกรายหนึ่งก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ทั้งใช้ไม้ทุบตีใช้มีดกรีดขา
ในแชมป์อายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักชุมชนเรียบชุมทางรถไฟ
ทำให้นายแชมป์บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นปอดฉีกนะครับ
ผู้เป็นพ่อเข้าร้องทุกข์กับกันจอมพลัง
แล้วก็พาคุณกันมาติดตามความคืบหน้าคดีที่สนมักกษันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สี่ถึงห้า ทุ่มวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
แล้วก็มีคลิปนะเพราะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเป็นคนถ่าย

เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายเต้

ความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็พาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับ
โดยจับกลุ่มได้ที่วัดปฐุมคงคาราชวรวิหารเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพนะครับ
แล้วก็ได้ให้พาตัวนางสาวนิวแฟนสาวของนายเต้อายุสิบห้าปีเท่านั้นเอง
เพื่อมาทำการสอบปากคำที่สนมักกษัน
เพราะว่าในคลิปโหดนั้นก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง

ก็คาดว่าเป็นเสียงของนางสาวนิวอายุสิบห้านี่แหละครับ

บอกว่าสาเหตุที่ก่อเหตุรุมทำร้ายนายแชมป์นั้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายแชมป์ไปก่อเหตุฆ่าน้องชายของนายบิว

นายบิวเป็นคนในกลุ่มของนายเต้นี่แหละครับ
ถูกนายแชมป์ฆ่าน้องชายไป
แล้วก็มีการขโมยพระเครื่องและไอโฟน
ส่วนวันเกิดเหตุคนที่ทำร้ายนายแชมป์จริงแล้ว

ส่วนตัวนายเต้เองเขาปริปากกับตำรวจบอกแบบนี้

ปรากฏว่ามันมีคลิปแอบถ่ายแฟนสาวของผมอยู่
ก็คือคลิปแอบถ่ายนิวอายุสิบห้าอยู่

และก่อนหน้านั้นก็ยังเคยถูกนายแชมป์ต่อยด้วย
ทีนี้โอ้โหหลายอย่างประเดประดังขึ้นมานะฮะ
ผมก็เลยโกรธฮะก็เลยกระทืบนายแชมป์ซ้ำนะครับ
รับว่าผมเสพยาเสพติดมาก่อน

อันนี้คือคำรับสาภาพของนายเต้
คนหนึ่งที่ทำร้ายนายแชมป์นะฮะ
ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกสนอภูลเพชรภูมิกับการสนมักกษัน
เปิดเผยว่าคำให้การของผู้ต้องหายังไม่สามารถสรุปสาเหตุ
หรือว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุได้ทั้งหมดนะครับ
ต้องรอสอบปากคำให้ชัดเจนก่อน
หลังจากนั้นนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกในวันพรุ่งนี้
ส่วนคนก่อเหตุคนอื่นล่ะคุณ
ตอนนี้มีการขอสารเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ
ออกหมายจับนางสาวนิวอายุ สิบห้า ปี ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายเต้
ซึ่งจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกับนายเต้เลย
คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นเลยนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าในทางสืบสวนเนี่ย
เพราะว่านางสาวนิวอาจจะเป็นคนที่เอามีดกรีดขานายแชมป์ด้วยซ้ำนะครับ
ส่วนคนอื่นตามที่นายเต้ให้การไว้
ไม่ว่าจะเป็นนายบิวเอ่ยนายเวฟเอ่ยแล้วก็นายตามเอ่ย
ตำรวจก็พยายามตามตัวอยู่นะครับ